โดนอดีตผู้จัดการส่วนตัวค่ะโกงเงินไป
คุณผู้ชมค่ะนะคะคิดเป็นเงินเกาหลีเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะคุณผู้ชม
ก็คือโกงเงินไปกว่า หนึ่งพัน ล้านวอนนะคะ หรือว่าราว ยี่สิบห้าล้านแปดแสนบาทไทยนั่นเองค่ะ
เป็นเงินไทยก็เยอะค่ะ ถูกต้องนะคะซึ่งข่าวดังกล่าวเนี่ยค่ะ
สื่อแดนกิมจิเนี่ยพร้อมใจกันรายงานเลยนะคะ
ข่าวดังกล่าวว่าเป็นความจริงเออลิซ่าถูกช่อกงเงินกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
ตั้งแต่เริ่มเดบิวต์ในปี สองพันสิบหก ก็เลยทำให้ลิซ่าเนี่ยไว้ใจ
โอ้โหถูกโกงเงินไปเยอะ ใช่นะคะโดยผู้จัดการสุดแสบนะคะ
ก็ใช้ประโยชน์จากความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะแล้วก็โน้มนาวลิซ่าให้ลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ส่วนลิซ่าเองนะคะก็ไม่สบายใจกับเรื่องนี้นะคะเธออยู่ในภาวะอึดอัดใจค่ะ
เพราะว่าเป็นคนใกล้ตัวค่ะเลยอยากให้เรื่องนี้จบแบบประนีประนอมค่ะ
เพราะเธอเองก็ไม่อยากให้กระทบภาพลักษณ์ขององค์กรค่ะ
และวงแบงค์พิงของเธอเองนะคะก็คือได้รับความนิยมมาก

โดยเธอไม่ติดใจเอาความนะคะเบื้องต้นผู้จัดการคนนี้

ส่วนที่เหลือจะทยอยคืนไปเรื่อยค่ะ
พ้นจากบริษัทแล้วนะคะแล้วก็ขอแสงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งสร้างความอับอายกับองค์กรเป็นอย่างมากนะคะ
และก็จะมีการดำเนินการเกี่ยวกับมาตรการต่าง
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นอีกนะคะ
เกี่ยวกับมาตรฐานในการดูแลศิลปินค่ะ
หลังมีข่าวบุคคลปริศนาขู่ฆ่าลิซ่าเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่เขาบอกว่าคนที่ไว้ใจเนี่ยสุดท้ายร้ายที่สุด

กลัวแต่ว่าตอนนี้ก็คือลิซ่าก็ด้วยความไว้ใจแหละ
ก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไรกันไปนะ
แต่ว่าก็ขอให้เคลียร์กันได้ลงตัวก็แล้วกันนะคะ